เลือกตั้งสสในครั้งนี้พรรคเสรีรวมไทยมีคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาร่วมงานการเมืองด้วยกว่า สามสิบ คนนะครับ
โดยพวกเขาเชื่อว่าด้วยจุดยืนที่ชัดเจนของพัก
คือการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนและไม่เอาเผด็จการ
จะทำให้ประชาชนเทใจให้กับพักนี้

หรือกลุ่มคนที่คอยบริหารประเทศอยู่
ซึ่งมันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้

ประชาชนทุกคนก็เห็นเองอยู่แล้วว่า

ท่านเป็นคนตรงอาจจะดูแรง
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยคือความจริง

ต้องการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนทุกคน

ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรค

และนางสาวศิริยาอัศวเลิศพาณิชย์
ตัดสินใจร่วมงานการเมืองกับพรรคเสรีรวมไทย

ผสมผสานประสบการณ์ของคนรุ่นเก่า

หวังเป็นกระบอกเสียงสะท้อนความเดือดร้อนให้กับประชาชน

จะมีกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่รักประชาธิปไตย

วกกับประชาชนที่ถูกจองจำประชาธิปไตยมากกว่า ห้า ปี

ที่ทุกคนต้องประสบอยู่ในขณะนี้

จะเปลี่ยนโฉมประวัติศาสตร์การเมือง

หรือการเป็นคีย์แมนสำคัญในอดีต

ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงการเมืองของประเทศไทย

ไม่ใช่คำตอบในการแก้ไขปัญหาอีกต่อไป
หลายครั้งของการปฏิวัติได้พิสูจน์แล้ว
ว่าการปฏิวัติไม่ใช่ทางออก

อาณาระยะประเทศกดดันอยู่ดี
ซึ่งประชาธิปไตยใหม่เนี่ย
ผมคิดว่าจะแข็งแรงมากขึ้น
จะมีความแข็งแรงจะมีภูมิต้านทาน
กับระบบการรัฐประหารมากขึ้นนะครับ
ด้วยการที่ประชาชนตาสว่าง

ถ้าคนเดิมมาบริหาร
ผลลัพธ์มันก็คือสิ่งเดิม
แต่ถ้าสิ่งใหม่เข้ามาบริหาร
ผลลัพธ์ก็จะได้แบบใหม่
ทุกคนยังบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า

การแก้ไขปัญหาจะเกิดขึ้นไม่ได้
หากปราศจากความร่วมมือจากประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน